เป็นปกติทุกวันอังคารนะคะก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งวันนี้มีมติออกมาจากที่ประชุมหลายเรื่องด้วยกันค่ะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีคำสั่งให้กระทรวงพลังงานไปปรึกษาหารือกันเพื่อหาทางออก
ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้หลังจากที่ตอนนี้เริ่มมีกลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินมากขึ้น
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชนะคะขอให้เครือข่ายประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้
ปกป้องสิทธิชุมชนและสิ่งแวดล้อมเพื่อสันติภาพ และเครือข่ายภาคประชาชนชายแดนภาคใต้
อย่าออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน เพราะว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
โดยขณะนี้ได้สั่งการให้กระทรวงพลังงานไปสรุปข้อดี ไปสรุปข้อเสียของการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
ขณะที่วันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอให้ตกลงการจ้างและร่างสัญญาจ้าง
สายสีน้ำเงินนั่นก็คือช่วงเตาปูนบางซื่อของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยในวงเงินค่าจ้างรวม เก้าล้านสิบสองล้านบาท เก้าร้อยสิบสองล้านบาทนะคะ
โดยรัฐบาลจะเป็นผู้รับภาระค่าจ้าง แล้วก็มอบหมายให้กระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณจัดหาแหล่งเงินทุนที่เหมาะสมต่อไป
การก่อสร้างดังกล่าวนะคะก็จะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการได้ภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนอีก สอง ปีจะเปิดใช้เส้นเดินรถไฟฟ้าสายหัวลำโพงบางแค ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเปิดใช้บริการเส้นทางเตาปูนท่าพระค่ะ
นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอแต่งตั้งโยกย้ายผู้ว่าราชการสองจังหวัดด้วยกันคือจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็จังหวัดอุทัยธานีโดยแต่งตั้งให้นายแมนรัตน์ รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีส่วนนายประพัฒน์
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีให้มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่เป็นเช่นนี้นะคะ ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายกฤษดาบุญราชก็ชี้แจงบอกว่าก่อนหน้านี้นายแมนรัตน์ถูกคสช.มีคำสั่งโยกย้ายให้ไปปฏิบัติราชการในหน่วยงานอื่นเพราะว่าเป็นบุคคลต้องสงสัยว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์เมื่อคสช.ไปตรวจสอบตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีความผิด
ก็เลยให้กลับมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดในระนาบเดียวกันแต่ต้องไม่ใช่จังหวัดเดิมก็เลยมีการแต่งตั้งโยกย้ายเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ